ปัญหาของที่เติมของเดิมคือกลุ่มที่ปรับติดได้

กันไปเก็บของ

ดูได้ไหมอะ
มี
โอ้มีมีเนาะ

มีมีอยู่สองไฟล์แต่ไฟล์ต้องรีบ
เราโอเคทั้งสองฝ่ายก็เลยจัดพิธีมี
ขึ้นมาแล้วตอนที่ที่คุยกับ

จังหวัดจันทร์กาลัน
อายุครับ ยี่สิบสองครับ

ไว้นะครับ ค้างไว้นะครับ

ครับ มึงดีไม่ดีเนี่ย อ่าเริ่มจากตรงไหนนะครับ คือว่า
ผมสองคนเนี้ยคือคบกันอยู่แล้วเนาะ คือคบกัน
อยู่แล้วแล้วก็ คบกันได้ประมาณ
เกือบเจ็ดปี ตีไปเลยเกือบเจ็ดปี อืม
แล้วก็ก็คือว่าคนเนี้ย เขาเป็นแดนเซอร์ตรีชัยณรงค์
แล้วก็เรียกว่าความสัมพันธ์ก็เลยว่าติดตามผลงานเขาอยู่
อย่างเงี้ยผมก็เลยเปิดวง dancer อยู่แล้วด้วย
ก็เลยว่า ลอง เปิดใจเข้ามาก็เลยปรึกษากันว่าอีกคนโอเคไหม
แล้วอีกคนก็โอเคไหม ก็คือรับอีกคนเข้ามา
แต่ว่าทำให้ถูกต้องตามประเพณี
คือว่าที่แรกผมอะตั้งใจว่าจัดว่าพิธีแค่ไหว้ธรรมดาบ้านๆเนี่ย
ก็คือว่าจับบ้านๆก็คือว่าอยู่ในวงการเนาะพี่เนาะ
คือว่าวงการแดนเซอร์เครื่องเสียงนักร้องเนี้ย
เขาก็มาช่วยฟรีอะไรเงี้ยครับก็คือแบบว่า
เราจะจัดงานเล็กๆไม่ได้ครับคือเขามาช่วยกันเลยแบบว่า
เลยปรึกษากันเลยทำบุญบ้านไปเลยอย่างเงี้ยครับใช่
ทำบุญบ้านไปด้วยแล้วก็ผูกแขนกินดองกันไปด้วยครับ
อย่างนี้ครับ ใช่ตอนตอนที่อ่าสองคนนี้เขามาบอกว่า จะรับเข้ามานี้เราตกใจไหมหรือว่าเราปลื้มอยู่แล้ว
ก็ ถามว่าตกใจไหมครับ ก็ไม่ตกใจเพราะว่า
มันไม่ตกใจแต่ว่ามันดีใจมากกว่า เพราะว่าดีใจในหน้าที่นี้คือ
ตอนที่เราคุยกันเขาก็เปิดรับเราทั้งทั้งคู่
แล้ววันที่เราเข้ามาเขาก็กล้าที่จะบอกกับพ่อกับแม่เขาเอง
มันก็เลยทำให้เราแบบมั่นใจอะไรหลายๆอย่างจน
จนได้มาถึงทุกวันนี้ครับ อืมแล้ว
มาถึงคนนี้เอ่อเจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ย รู้สึกยังไงกับผู้ชายคนนี้ครับ
รู้สึกดีมากพี่เขาดูแลดีทุกอย่าง อืมดูแลดีมากมาก
ก็คือ พ่อแม่รักอะ เข้าบ้านคือพ่อแม่รัก
อืม แล้ววันที่เขามาอ่าขอบอกว่าเฮ้ยคนเนี้ยอยากจะมีคนเนี้ยเราเราคุยกันยังไงอะตรงนั้น

ใช่ครับผมผมเป็นคนเริ่มบอกว่าผมอะเป็นคนคุยนี่ก่อน อ๋อ
ครับ ผมก็เลยบอกเขาว่า ถ้าจะมีคนหนึ่งเข้ามาจะโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็บอกว่า ก็ลองดูได้อะไรอย่างเงี้ยอืมลองดูได้
แต่พอมาอยู่ด้วยกันจริงๆก็โอเคอะช่วยกันทำมาหากินช่วยกันเก็บช่วยกันสร้างอะไรอย่างเงี้ย
แต่คือว่าเราบอกพูดกันแล้วว่าขออยู่กันเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยอย่ามีเพิ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือเปิดอกคุยกันทุกเรื่อง เราจะไม่มีอะไรปิดบัง ใช่คุยใช่ครับ ใช่
ใช่ครับไม่มีปิดบังครับคือบอกกันเลย
อันนี้คือข้อตกลงกันสาม ใช่

แล้วหลังจากนี้เราจะอ่าศพขอโทษนะจะอยู่กันแบบไหนครับคือจะอ่าอยู่บ้านไหน อยู่บ้านนี้บ้านนี้ครับ บ้านนี้ บ้านนี้ บ้านนี้เป็น

เขาเรียกว่าวงที่ทำ ก็คือเป็นเป็นเป็น อยู่ที่นี่ครับก็เลยว่า จะอยู่ที่นี่เป็นหลัก วงที่ทำ

เขาบอกว่าหนูเลือกเองอะไรอย่างเงี้ย พ่อแม่ไม่ก้าวก่าย
ชีวิตลูกอะไร ประมาณนี้ ใช่ทางเดินของพวกหนูหนูเลือกเองอะไรเงี้ยใช่ ทางเดินพวกหนูเองอย่างเงี้ย หนูเลือกเองแม่ไม่ห้าม

อ่าผมขอข้ามช็อตไปนิดนึงถ้า
ในอนาคตเขาเปิดโอกาสให้
เคยคิดจดแน่นอน ใช่ใช่ จดแน่นอน
เคยคิดว่าจะแน่นอนเราคือแบบว่าอยาก แบบว่า เพศอย่างเราเนี้ยครับ
คือแบบว่าบางคนก็รับได้บางคนก็รับไม่ได้

คือแบบว่าอยากให้รู้ว่าเพจอย่างเราเนี้ย

ช่วยกันสร้างช่วยกันทำอะไรอย่างนี้ครับ
พ่อแม่เรารับรู้ได้ทั้งสามฝ่ายอย่างนี้ครับ
คือแบบว่าชีวิตก็แฮปปี้อย่างนี้ครับ

คือให้เขาคือไปงานแดนเซอร์อะไรพวกนี้กันใช่ครับ
ก็เหมือนความรักของสามคนนี้ไม่ไม่ไม่แพ้ไม่แตกต่างจากผู้ชายและผู้หญิง
ใช่พี่คือมีอะไรช่วยกันคิดช่วยกันทำ
ปรึกษากัน ถึงแม้ว่าเราจะทะเลาะกันแต่คือแบบว่า
อีกคนทะเลาะกันกับอีกคนเนี้ยอีกคนเขาก็ค่อยค่อยมาแบบปลอบแล้ว

คือแบบคอยปรึกษากันเนี่ยครับ เขาเรียกอะไร
รสของชีวิตคู่ มีทุก คู่พี่ ใช่พี่ ใช่ ลิ้นลิ้นลิ้นลิ้นฟัน
ลิ้นกับฟัน ใช่ครับ อ๋อ แต่ก็ ทุกวันนี้อยู่ด้วยกันก็โตขึ้นเรื่อย ๆคือใช่พี่ มีคบตอนระหว่างนั้นมีมีง้องแง้งอะไรกันไหมมีไหมมีไหม หรือว่า ก็มี

มีใช่เหมือนผู้หญิงกับผู้ชายเลยครับ

คือว่างงงงเรื่องคือแบบว่า คือเราแบบความคิดเราเงี้ย
คือเป็นใหญ่อย่างเงี้ยคือบางทีเขาก็รับไม่ได้อะไร
พวกงานนี้ครับคือค่อยๆปรับกันไป
คือแบบว่า ปรับทัศนคติของแต่ละคนนะครับ
ใช่ครับพี่ ใช่ พี่ ใช่ ใช่ ใช่ เอาตรงนี้ความเย็นเข้าหากันเนาะไม่ อีกคน สองคน ร้อนอีก คนหนึ่งเย็นหรือ สองคนนี้ร้อนอีกคนหนึ่งเย็น